อ่าร้านน้ำพริกนิตยานี่อยู่มานานมาก น้องสาวของคุณป้อ นานมากค่ะ
ของคุณป้าเจ้าของร้านน้ำพริกนิตยาก็คือนิตยาไก่ย่าง ไก่ย่างนิตยาใช่
อร่อย หิวใช่ไหมคะ ทุกผู้ชมครับ
แฟ้มคดีดังวันนี้นะครับเราย้อนไปดูคดีแก๊งตำรวจบุกอุ้มเหยื่อจากในบ้านพัก
ที่ปฐุมธานีเอาไปรีดทรัพย์นะฮะคดีเกิดขึ้นปีหกหนึ่ง ค่ะ
นะอ้างว่าไปตรวจค้นเจอยาเสพติดนะครับสุดท้ายร้อยตำรวจโทหัวหน้าแก๊งเนี่ย
ก็โหดต่ออีกนะครับไปฆ่าปิดปากลูกน้องหมกป่าด้วยนะครับ

ร้อยตำรวจโทเฉลิมชัยสุติบุตรอดีตรองสารวัตรสืบสวนสนพระพราชัยสอง
หัวหน้าแก๊งอุ้มรีดทรัพย์เหยื่อในจังหวัดปฐุมธานี
ถูกตำรวจไล่ล่าขับรถกระบะหลบหนีสุดท้ายจนมุมบนถนนสายนางรองลำปลายมาศ
อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ย้อนกลับไป ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ร้อยตำรวจโทเฉลิมชัยนำกลุ่มชายชะกันรวมเจ็ดคนพร้อมอาวุธครบมือ
บุกเข้าไปในบ้านของอัศดายุทธในพื้นที่ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
อ้างเข้ามาตรวจค้นยาเสพติดโดยใช้ปืนจี้บังคับคนในบ้านสี่คนขังไว้ในห้องน้ำ
ก่อนลงมือมรื้อค้นทรัพย์สินอ้างพบยาเสพติดเป็นไอซ์จำนวนหนึ่งถุง
จากนั้นบังคับเหยื่อกับน้องชายขึ้นรถออกไปเจรจาเรียกเงินสามแสนบาท
เช้าวันรุ่งขึ้นจึงยอมปล่อยตัวพอกลับมาที่บ้าน
พบทรัพย์สินในบ้านหายไปอีกรวมมูลค่ากว่าหนึ่งแสนบาทเหยื่อเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรคูคต
ตำรวจแกมรอยกลุ่มคนร้ายเจ็ดคนไล่เช็คกล้องวงจรปิดจนพบมีตำรวจร่วมกวนอีกสองนาย
กระทั่งจับกลุ่มพรศักดิ์สาวพงศ์ได้เป็นคนแรก ต่อมา สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
พบศพประสิทธิ์อ่องเอี่ยมถูกฆ่าปิดปากกลายเป็นศพหมกอยู่ในป่า
ในพื้นที่อำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์ส่วนประธานศรีจันทร์คนชี้เป้า
จนมุมตำรวจที่จังหวัดสะแก้ว ถึงคิวร้อยตำรวจโทเฉลิมชัยหัวหน้าแก๊ง
ชุดจับกลุ่มปฏิบัติการไล่ล่าหลังหนีกบดานในรีสอร์ทที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
เกือบครึ่งเดือนแต่ทุนหนีต่อหมดต้องให้ลูกน้องนำสร้อยทองของเหยื่อไปขาย
และโอนเงินมาให้จนพลาดท่าชุดสืบสวนได้บ่อแสตามบุกถึงรีสอร์ท
แต่เจ้าตัวไหวตัวทันตัดสินใจขับรถหนี
ตำรวจไล่ยิงยางรถแตกทั้งสองข้างจนสุดท้ายสิ้นฤทธิ์กลางถนนถูกจับกุมได้ในที่สุด
เฉลิมชัยอ้างหลังก่อเหตุปล้นทรัพย์ได้ขับรถหนีไปกับประสิทธิ์อ่องเอี่ยมลูกน้อง
เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากพ่อตาคือร้อยตำรวจโทละยูศูนย์น่วม
ตำรวจเกษียณวางแผนร่วมกับญาติขับรถอีแตนพาประสิทธิ์ไปฆ่าอำพรางศพในป่าเพื่อปิดปากคดีปล้น
ต่อมาตำรวจสพภัยสาลีจับกลุ่มร้อยตำรวจโทและอยู่กับญาติ
ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อนส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนดาบตำรวจสมบัติสนั่นเอื้อและดาบตำรวจธีรยุทธ์จันมีอดีตตำรวจสนประเวศ
และพรพิชัยเจริญสุขหลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้านก่อนสารออกหมายจับเพียงวันเดียว
เป็นอีกหนึ่งคดีที่เกิดจากน้ำมือของคนในเครื่องแบบสีกากี
สะเทือนสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่ตอนนั้นจนมาถึงตอนนี้